ต่อเนื่องเลยครับพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยการสร้างรถไฟรางคู่นะครับ
แต่ว่าก็เกิดเรื่องครับเพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดราชบุรี
พอมีการสร้างรถไฟลางคู่เกิดขึ้น
ทางเจ้าของที่คนทำสร้างรถไฟนะครับ

เขากั้นไม่ให้น้ำเข้าพื้นที่สร้าง
ก็ไหลไปสู่พื้นที่เกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกต้น หลายต้นทั้งกล้วย
เสียหายไปหลายพื้นที่เลยครับผม

ชาวบ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ร้องเรียนโครงการรถไฟรางคู่สถานีรถไฟหนองปลาดุก

โดยผู้รับเหมาได้กั้นคันเดินกั้นคันดินไม่ให้น้ำไหลเข้าพื้นที่ก่อสร้างนะครับ
น้ำท่วมพืชผลทางการเกษตรและนาข้าวเสียหายกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับ
ซึ่งไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเลย
ทำให้ชาวบ้านไม่ได้รับรู้ใดทั้งสิ้นนะครับ
นายวิทูลทิพยวัฒน์นะครับหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
สวนของตนเองอยู่ติดกับบริเวณที่กำลังมีการก่อสร้าง
ทำให้ต้นกล้วยหอมกว่าห้าร้อยต้น
และต้นมะพร้าวกว่า สามร้อยห้าสิบ ต้นที่ปลูกไว้ถูกน้ำท่วมขังเกือบมิดครับ
ก่อนหน้านี้ตนเองเคยแจ้งไปยังผู้รับเหมาแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบหรือแก้ไขปัญหาดังกล่าวเลย
หากปล่อยไว้อีก สามถึงสี่ วัน พืชผลทางการเกษตรคงถูกน้ำท่วมขังเสียหายทั้งหมด
เบื้องต้นได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้ามาดำเนินการแก้ไขโดยเร็วครับ
นี่คือทุกข์ชาวบ้านโดยแท้นะครับรถปลดทุกข์ช่วยด้วยค่ะ
ใครมีเรื่องร้องทุกข์บอกเบอร์กันทุกวันเลย
จดไว้ข้างฝาเลย จดไว้ที่บ้านเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไว้โทรร้องเรียนไว้โทรตรวจสอบกันได้นะครับ
แล้วก็เรารับทุกเรื่องเพื่อดำเนินการในการที่จะประสานงานในการช่วยเหลือแก้ไขต่อไปนะครับ